รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue
Power สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความเชื่อหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

สื่อโทรทัศน์สื่อออนไลน์ต่างนะฮะ

แต่คลิปผีเข้าคนเนี่ยมันมีให้เห็นจนแบบว่า เฮ้ย เยอะไป ไหม เยอะ มากเยอะ
อันไหนจริงอันไหนปลอมเราดูไม่ออกแล้วอะ
แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาเก็บเรื่องราวของเขาเนี่ย
เอาตรงเขาเก็บไว้เขารู้แค่คนในครอบครัว

เป็นทางผ่านผีหรือผีเข้ามาอยู่ในร่างของเขาได้จริง

สามารถสื่อสารนะครับกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง

ไปเจอกันในขณะที่ปฏิบัติธรรม ต้องบอกเลยครับว่าครั้งนี้กว่าที่เราจะเอาเขา
เป็นครั้งแรกนะฮะที่เขาจะยอมเล่าจากปากของเขาต่อที่สาธารณะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้
เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาบางทีเขาเล่าไปเขาอายด้วยซ้ำไป
ถูกต้องนะครับรวมถึงยืนยันนะว่าตัวเขาเองนั้นมีสัมผัสที่หกนะครับ
ไปพบกับเขานะครับคุณโอ๊ตวิศวะยิ่งพันธ์ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับคุณโอ๊ตเชิญครับ
เชิญครับคุณโอ๊ตครับ

สิบก็ดูเป็นเด็กวัยรุ่น คนหนึ่งธรรมดา

แขกของเราในวันนี้คุณโอ๊ตเนี่ยนะฮะ

อย่างที่บอกว่าอายุเพิ่งสามสิบปีเอง

แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในตอนเด็กนี่นะฮะ
เขาบอกว่าคุณโอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมาก
เพราะทุกครั้งเนี่ยคุณจะไม่สบายคุณก็จะเห็นผี
ถ้าเรื่องที่ชัดเจนที่สุดตอนตอนเป็นเด็กก็คือ
มันจะเจอบ่อยมากครับเวลาที่ป่วย
เวลาที่ป่วยไม่สบายแล้วก็จะเจอแบบเป็นผู้ชาย

แบบ เขาจะมาแบบร่างเล็กแล้วค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น

แล้วมีครั้งหนึ่งคือเขามาชี้หน้าบอกว่า

เอาของกูคืนมาผมไม่มีอะไรตอนนั้นผมนอนอยู่มีแต่ผ้าห่ม
ผมก็หอบผ้าห่มวิ่งไปให้แล้วก็วิ่งออกไปหาแม่
เอาของกูคืนมา ตอนห้าขวบครับ

ผมก็ทุกวันนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าเขาเมาอะไร
จนอายุสามสิบยังไม่ทราบเลย จนกระทั่งโตขึ้นอายุได้สิบเก้าปี ยังเลยครับ
เริ่มได้ยินเสียงผีกระซิบเตือนแล้ว

แล้วก็ทำให้คุณรอดตายอย่างปฏิหารมาได้ด้วย

ในฝันมันเห็นเป็นเราขับรถอยู่
แล้วก็เป็นรถที่ขับเนี่ยมันเป็นรถสีบอล

ขับหนีแล้วไปแหกโค้ง
แล้วก็พอแหกโค้งเสร็จ

ไปถึงปุ๊บพระมองหน้า

คล้ายเสียงเดียวกันกับที่เราฝันเลย

ใช่ครับซื้อรถคันสีบอล

แต่สภาพรถนี่คือยับเยินไปเลย ซ่อมแล้วก็ขายเลยครับใช้ไม่ได้ ครับ ขายเลยครับ ขายเลย นะฮะ แต่ที่แน่ๆเห็นบอกคุณเองเนี่ยนะฮะ

ตอนนั้นไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ค่ายหนึ่งครับ
แล้ววันแรกที่ไปครับเจอเลยครับ
ก็คือผมไปถึงดึกอะครับประมาณตีสองได้แล้ว

ทำไมทุกคนเขายังนอนกันอยู่ทุกคนยังนอนกันหมดทุกคน
เรานอนมาได้สักพักแล้วเดี๋ยวก็คงจะเป่าแล้วก็คงไม่นอนแล้วก็นอนเล่นไปสักพักหนึ่ง

กูเป่านกหวีดแล้วมึงไม่ลุกเล่นมัน แล้ว เล่นมันเขาอย่างนี้ แล้วก็สองแขนโดนล็อกเลยครับทีนี้ อือ หือ ในขณะที่คุณก็เห็นเพื่อนเตียงข้างๆคือหลับกันอยู่หมดเลย ใช่ครับเพิ่งนอนลงเมื่อสักครู่นี้ก็เมื่อกี้เขายัง ใช่ครับ โดนล็อกสองแขนเสร็จแล้วก็ สองแขนโดนล็อก
ขยมบนตัวแล้วก็ขยมอยู่สักพักผมว่ามันไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่เขาไม่ใช่คนแล้วผมว่า
ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คน
ผมขยับไม่ได้ซึ่งซึ่งพยายามลืมตา

แล้วจนพยายามสุดมันมองเห็น
เห็นเป็นคนผู้ชายคนหนึ่งยืนขยมผมอยู่ตรงกลาง

แล้วทีนี้เขาก็ค่อยคลายลง
แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวทำบุญไปให้
ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่นี่ขอให้ดูแลกัน

ใส่ชุดไปเป็นทหารฝึกใหม่
แล้วสักพักหลังจากที่ผมบอกว่าจะทำบุญไว้ให้

ปุ๊บคุณเห็นเลยว่าทำไมเขาถึงตาย ทั้งสามคนเลยเหรอ ครับ ไม่ครับคนเดียวครับคนที่ขึ้นมาขย
พวกเขาอีกไหม ผมท้าเขาครับ วันที่ผมจะกลับวันนั้น
ผมเอาพระออกจากหมอนไปวางไว้เตียงข้างๆแล้วก็สวดมนต์บอกว่า ถ้าเขามีจริง ถ้าผีที่มาหาวันแรกมีจริงมาหาหน่อยวันนี้จะกลับแล้วผมบอก แล้วผมก็นอนประมาณ สักตีสามได้ครับ อืม
พอมาตีสามผมก็เลยผมก็เลยหัวเราะเออเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ต่อมานี่ผมได้โทรศัพท์จริงนะครับผมได้โทรศัพท์

เขาก็มีพี่เลี้ยงเอาโทรศัพท์มาให้โทร
แล้วก็โทรกลับบ้านไปทำบุญได้
คือเหมือนจากที่มันไม่ดีก็กลายเป็นดีครับอยู่ค่าย

แสดงว่าคุณคิดว่าผีนี่มาให้คุณ
แต่ตลอดสองปีเท่ากับว่าคุณได้มีโอกาสเจอผีแค่

เคยคิดบ้างไหมว่าที่ผีเริ่มมาเจอคุณตอนคุณเป็นทหารเนี่ย
เพราะว่าคุณเป็นเด็กที่มีสัมผัสพิเศษ

คือคุณกำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นหรือสิ่งที่คุณสัมผัสได้เนี่ย
ไม่รู้ว่าเรามโนภาพไปเอง หรือมโนไปเองหรือเป็นเรื่องจริงใช่ครับ

แต่วันที่ผมเห็นเขาเนี่ย
คือเขามาให้ผมเห็นอย่างหนึ่งคือ
ตอนที่ผมนอนอยู่นั่นผมไม่เห็นบรรยากาศในภายรอบของกองร้อยเลย
แต่เขาให้ผมเห็นภาพว่าตรงนี้เป็นแบบนี้เป็นพื้นที่แบบนี้แบบนี้แบบนี้

ตอนที่ผมไปมันตีสองมองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วทีนี้ในในภาพที่เขามาให้ผมเห็นคือ
ด้านล่างเป็นสนามตะก้อตรงนี้เป็นที่ฝึกตรงนี้เป็นแบบนี้
คือผมสามารถตอบได้หมดโดยที่ผมยังไม่ต้องมาเดินไปลงดู
คือมันเป็นมโนภาพเข้ามาในสมองเรา

บรรดาพี่น้องคุณญาติพี่น้องคุณมีใครเป็นแบบนี้ไหมมี
มีตาครับตาเคยเป็นหมอธรรม

เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้รับ สืบมาทอดมาจาก
เออคือจริงแล้วหมอธรรมหลายๆคนอาจจะไม่ทราบ
หมอธรรมก็คือเป็นเหมือนหมอหมอพื้นบ้าน
ถูกไหมฮะที่เวลาที่ใครเขาล้มป่วย
หรือว่ามีคนเขาคิดว่านี่ผีเข้าหรือเปล่า
หมอธรรมก็จะมีหน้าที่ไปกระจัดปัดเป่า
เอาสายสินไปผูกข้อไม้ข้อมือ
แล้วก็เหมือนกับขอให้แบบอยู่เย็นเป็นสุข

ใช่ครับ แล้วคุณตาได้มอบวิชาให้บ้างไหมฮะ
จริงเห็นตอนนั้นผมยังเด็กอะครับ
ตอนตอนคุณตาอยู่แล้วเห็นน้าเขาบอกว่า
คือมันให้จากลูกกันไม่ได้ให้ลูกไม่ได้
มันต้องให้ข้ามลูกไปเป็นหลานครับ
แล้วเขาว่าถ้าตายังไม่เสียก็คงเป็นผมที่ได้

แล้วได้วิชาอะไรมาจากคุณตาบ้าง

จริงแต่ผมเอามาใช้จริงครับเป็นคาถากันหมากัดครับ

คาถานี่ก็คือสุนัขขตังสุมังคลังครับ
สุนัขขัดตัง สุมังคลังมันเป็นมันเป็นคาถาบทหนึ่งในในบทสวด

แต่ชีวิตของเขาเขายังบอกเขายังสับสนในตัวเองอยู่เลยว่า
สิ่งที่เขาเห็นกับสิ่งที่เขาเจอมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อว่า
เรื่องราวของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ

มีเสียงเสียงหนึ่งบอกมาว่า ต้องช่วยคนนะ
ตอบกลับทันทีเลยว่าไม่เอา ทำไม่ได้ไม่ช่วย
เราเป็นคนชอบท้าอยู่แล้ว ผมก็ท้าเลย

เห็นป้าตายครับ
เขาบอกว่าวิธีแก้ก็คือต้องไปบอกป้าว่า
ต้องไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันไม่งั้นป้าจะตายภายในหกเดือน
หลังจากนั้นสามเดือนได้ครับป้าไม่ยอมไปสักทีป้าเสีย